คุณผู้ชมคะมาดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างค่ะที่สุราธานี
คราวนี้เนี่ยคนร้ายเขากลัวเขาวิ่งหนีตำรวจ
แล้ววิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยนะกลัวตำรวจจะจับ
แต่สุดท้ายหมดแรงกลายเป็นต้องหามส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้มีภาพเป็นกล้องวงจรปิดจับเหตุการณ์นี้ไว้ได้

นี่ค่ะคุณผู้ชมคนร้ายเสื้อสีแดงนี่วิ่งหนีมา
แบบไม่คิดชีวิตแล้วเห็นไหมคะตำรวจก็พยายามวิ่งไล่ตามค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ตำรวจอย่างเดียวที่วิ่งไล่ตามนะ
คือมีตำรวจบางส่วนก็ขี่รถจักรยานยนต์ตาม

จอดรถแล้ววิ่งไล่ตามกันหมดเลย

แม่เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมพันธุ์ตำรวจเอกพงขจร
สุกกระสังผู้กำกับการสพสมุยก็เปิดเผยนะคะ

เป็นช่วงที่ตำรวจจราจรกำลังตั้งด่านกวดขันวินัยจราจร
ตำบลอ่างทองอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
เสร็จแล้วเนี่ยพอตำรวจตั้งด่านมีผู้ชายสองคนค่ะ

คือนายบรรหารเพชรทองอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขี่
แล้วคนซ้อนคือนายอัธพงศ์รักเจริญ

อ่าหยุดหน่อยครับหยุดตรวจหน่อย
ขอตรวจกระเป๋าสีดำคาดเอว
แต่ว่านายอัธพงศ์ที่เป็นคนซ้อนบ่ายเบียง

ก็ยื้อแย่งกระเป๋ากันตำรวจก็เอกใจแล้วสิ
แปลว่าจะต้องมีอะไรผิดกฎหมายแน่เลย

เขาก็อาศัยจังหวะนี้วิ่งหลบหนีไป
ซึ่งตำรวจแล้วก็พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
วิ่งตามทั้งขี่มอเตอร์ไซค์ตาม
สุดท้ายค่ะนายอัคพงศ์หมดแรง

นอนแผ่ให้จับแต่โดยดีค่ะ
คือตัวเขาเนี่ยจากที่ตำรวจจับกลุ่มมาได้เนี่ยนะ
เขามีอาการเหนื่อยหายใจติดขัด

ก็เลยเห็นแบบนั้นว่าจะเป็นอะไรมากไหม
ก็เลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลเกาะสมุยก่อน
ให้หมอให้ออกซิเจนจนอาการดีขึ้น
ทีนี้เจ้ากระเป๋าคาดเอวสีดำ
ที่ไม่ยอมให้ตรวจเนี่ยปรากฏว่าพอไปเปิดตรวจดู
มีสิ่งผิดกฎหมายคือยาเสพติดค่ะประเภทไอซ์แบ่งอยู่ในถุงพลาสติกแบบซิปมีอยู่ห้าถุงน้ำหนักรวมเนี่ยประมาณยี่สิบกว่ากรัม
แล้วก็มีเครื่องดิจิทัลหนึ่งเครื่องมีเงินสดอีกหมื่นสองพันบาท
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ยึดทั้งหมดที่คุณผู้ชมเห็น

จากการสอบถามผู้ต้องหานายอัธพงศ์
ก็ให้การรับสารภาพบอกว่ายาเสพติดนี้

ส่วนนายบรรหารผู้ต้องหาอีกรายหนึ่ง

บอกว่าคุณตำรวจครับผมไม่รู้เรื่องยาเสพติด
ผมปฏิเสธข้อกล่าวหาผมไม่ได้ครอบครอง

ผมแค่ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งนายอัธพงศ์
ท่าเรือเฟอรี่ให้เขาข้ามฝั่งเท่านั้นเอง

ก็ตำรวจเขาก็แจ้งข้อกล่าวหากับนายบรรหารที่เป็นคนขี่ด้วย

คือไปตรวจไงไปตรวจปรากฏว่านายบรรหารคนขี่

ส่วนนายอัธพงศ์คนซ้อนที่วิ่งหนีตำรวจเนี่ย
ก็โดนแจ้งข้อกล่าวหามียาเสพติดประเภทหนึ่ง
คือไอซ์ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็ส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสพเกาะสมุย
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ